และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจสถานีบริการน้ำมันหรือว่าปั๊มน้ำมันที่เป็นแบรนด์ของคนไทย
อยู่คู่กับประเทศไทยมา สี่สิบ ปีเต็มแล้วนะครับ มียอดขายประมาณ สองหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับ
ตอนนี้เขาต้องต่อสู้กับเรื่องของการแข่งขันที่รุนแรงแต่ว่าก็มีวิธีวิถีความอยู่รอดของเขา
ด้วยการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งแล้วก็เตรียมพร้อมในการรับวิกฤตอยู่เสมอครับ
ไปพูดคุยกันกับหัวเรือใหญ่ของธุรกิจนี้ในถอดสูตรครับ
จากสาขาแรกที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุมราชธานี ปัจจุบันมีทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า สาขา
ครอบครัวศรีมโรธเริ่มธุรกิจนี้จากรุ่นพ่อที่ทำธุรกิจขนส่งสินค้าทางเรือและทางรถ
ที่ทำการขนส่งน้ำมันจำนวนมาก
ตัดสินใจก่อนร่างธุรกิจสถานีบริการน้ำมันเป็นของตัวเอง
กระทั่งตกทอดมาถึงทายาทรุ่นที่สามชัยฤทธิสิมโรธ
รับหน้าที่กรรมการผู้จัดการหัวเรือใหญ่ของธุรกิจในปัจจุบัน
ผมก็อยู่นี่มา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว เริ่มแรกเลยเราก็เข้ามา
ช่วงนั้นต้องบอกว่าแรกเนี่ยเราขาดทุนตลอดเลยนะฮะ
เพราะว่ายอดขายเราน้อย แต่เรามีค่าใช้จ่าย fix ซึ่งค่อนข้างเยอะ
เรามาแก้ปัญหาครั้งแรกเราก็มาดูเรื่องค่าใช้จ่าย
พยายามคุมให้ประหยัดอย่างที่สุด
เมื่อคุมค่าใช้จ่ายเราอยู่นิ่งแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มยอดขาย
โดยการขยายสาขาขยายวิธีการขาย
สุดท้ายเดี๋ยวนี้เราส่งออกไปต่างประเทศด้วย

ปัจจุบันเราส่งออกไปประเทศคู่ค้าของเราเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ชายฤทธิ์เลือกที่จะเริ่มต้นเส้นทางนี้ด้วยการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
ตั้งแต่ล้างห้องน้ำเช็ดกระจกในตำแหน่งผู้จัดการปั๊ม
จะก้าวขึ้นมาสู่ผู้บริหารระดับสูง
เพื่อให้ตัวเองได้สัมผัสประสบการณ์และปัญหาอย่างแท้จริง
เข้าใจลูกน้องแก้ปัญหาได้ตรงจุด
และอุดช่องโหวให้กับองค์กรได้
ภายใต้คติประจำใจที่ว่า
ความมุ่งมั่นรับผิดชอบซื่อสัตว์และรอบรู้
ผมก็เอาความข้อดีของแต่ละท่านนะครับ
คุณพ่อเนี่ยจะจบในเมืองไทยเรียนหนังสือไม่มาก
ส่วนคุณอาเนี่ยจบเมืองนอกจบจากต่างประเทศ

ผมก็เอาสองอันนี้ยุโรปกับเอเชียเนี่ยมาผสมกัน
คือมีความเด็ดขาดแต่ก็มีความยืดหยุ่นบ้าง
ไม่ใช่ว่ากฎต้องเป็นกฎอย่างเดียว
เราอาศัยว่าวินวินนะฮะก็ใช้กฎข้อนี้
ก็นำพาองค์กรเรื่อยมานะครับ
ทำธุรกิจเนี่ยหนึ่งก็ต้องมีความมุ่งมั่น
ถ้าเราไม่มุ่งมั่นแล้วเนี่ยมันคงไปไหนไม่ได้นะครับ

ปัจจุบันซัสโก้เนี่ยมีพนักงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน นะครับ

แล้วก็สาขาของเราก็รับผิดชอบต่อสังคม
ต่อสิ่งแวดล้อมต่างนะครับ
การรับผิดชอบแล้วเราก็ต้องซื่อสัตย์ด้วย

นี่คุณพ่อสอนมาตั้งแต่เด็กแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นไงเราก็อยู่ได้แหละ
ถึงแม้ตอนนี้ซัสโก้ไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน
อยู่อันดับต้นของตลาด
แต่สร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง
ด้วยการปรับรูปแบบการให้บริการภายในของแต่ละสาขา
ให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าแต่ละพื้นที่
ร้านสะดวกซื้อที่ใช้แบรนด์ที่แตกต่าง
เสริมด้วยร้านกาแฟร้านอาหารและร้านนวด
ชัยฤทธิ์มีแนวคิดจะต้องซื้อที่ดิน

เพื่อลดความเสี่ยงหากเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ

และสามารถปรับรูปแบบธุรกิจเป็นอย่างอื่นได้

ทำให้วันนี้ซัสโก้มียอดขายเกือบ สองหมื่น ล้านบาทต่อปี
และคาดว่าภายใน ห้า ปีข้างหน้าจะเป็น สามหมื่น ล้านบาท
และอนาคตก็พร้อมจะทำปั๊มเป็นจุดชาร์จไฟ
เพื่อรองรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าด้วย
และในวันนี้ผมได้มีโอกาสตามติดมาดูชีวิตยามว่างของคุณชัยฤทธิ์

โดยเหตุผลที่ว่าการตีกอล์ฟช่วยสร้างสติให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ
เรียนรู้อุปสรรคและเรียนรู้คนจากนิสัยที่แสดงออกมาพร้อมกับการตีกอล์ฟ
และนำมาปรับใช้กับการทำธุรกิจอย่างได้ผล
ผมว่ามันได้ออกกำลังกายที่ผมบอกแล้วนะแล้วก็ได้ เรียนรู้หลายอย่างสมมุติเราตีกับคู่ค้า
บางทีเราก็ได้รู้เพราะกอล์ฟนี่มันบอกนิสัยคนนะ
ผมบอกได้เลยคนเป็นยังไงในสนามกอล์ฟเนี่ยตัวจริงก็จะเป็นอย่างนั้น
บอกยังไงดีบ้างลองลองอธิบายให้ บางคนก็อารมณ์ร้อน
มากๆเราก็เห็นนะตีไม่ดีก็อารมณ์เสียโวยวายอะไรเงี้ย

มันจะแสดงออกในกอล์ฟได้ นิสัยคนจากพฤติกรรมการตี
ครับก็จะเห็นบางคนก็มีนะตุกติกที่เขาเห็นนะ
บางครั้งอ๋อนี่ก็เราดูถ้าตุกติกแบบนี้ ถ้าทำธุรกิจกับเราจะเป็นยังไงเนี่ย
และนี่คืออีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างที่ผมได้มาตามติดเพื่อถอดสูตร
ถอดแนวคิดการบริหารทำให้รู้ว่ากว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆครับ
ทัศนัยโค้ทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน